เอามาดูภาพอุบัติเหตุนี้กันหน่อยนะคะ

คุณต้องดูหลายรอบ ว่าข้างหลังมันไม่มีรถมา

เป็นทางยาวเลยนะคะ

ใช่ค่ะมากระชั้นชิดแบบนี้

จักรยานยนต์ค่อยมาแบบนี้แล้วก็ถูกชน

คลิปจากกล้องหน้ารถคันที่เขาไปชนเป็น
นายสมัยแสนดีเป็นคนขับบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นถนนสิริโสธรขาเข้าฉะเชิงเซาบริเวณตรงข้ามซอยท่าทองค่ะ
ขี่มาจากด้านซ้ายสุดแล้วก็เปลี่ยนเลนมาขวาสุดเหมือนจะเข้ามายูเทิร์นค่ะ
แล้วมาตัดหน้ารถกระบะคุณสมัยบอกว่าพยายามเบรกแล้วได้ยินเสียงเบรกไหมครับ
แต่มันเบรกไม่อยู่สุดท้ายปัง โอ้ยเนี่ยค่ะ
ชนเข้าไปเต็มแรงนะคะรถจักรยานยนต์กระเด็นไปไกลเลยห้าสิบเมตร
แต่ถือว่าเคราะห์ดีช่วงเวลานั้นไม่มีรถตามหลังมาค่ะ
คุณนึกสภาพถ้ามีรถตามหลังมาพอดีนะเลนกลางนะ โอ้ยไม่อยากจะคิดเลย
เนี่ยคนขี่รถจักรยานยนต์คุณเกศสุดานอนบาดเจ็บอยู่ที่บริเวณถนนกู้ภัย
ก็ต้องเร่งเข้ามาช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนคนขับรถกระบะเขาไม่หนีไปไหนนะคุณสมัยยืนรอให้การกับตำรวจ
และบอกว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นคนตัดหน้าไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
แต่ผมจะรับผิดชอบดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นคดีเกิดขึ้นนะคะซึ่งกล้องหน้ารถเป็นหลักฐานชั้นดีค่ะ
ตอนนี้เราสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งและดำเนินคดีต่อไปค่ะ